แต่ว่าฟุตซอลลีกก็ยังรอความชัดเจนว่าจะเตะเมื่อไหร่
แต่เกมทีมชาตินะครับจะประเดิมก่อนนะครับ
ในการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน
มกราคมนี้ติดตามความพร้อมของการฝึกซ้อมกันหน่อยครับ
การฝึกซ้อมยังคงมีอย่างต่อเนื่องครับที่การกีฬาแห่งประเทศไทย
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็มีการไปสอบถามไตรรงเพชรเทียมนะครับ
เด้งตัวลุกด้านข้างจากบางกอกซิตี้
เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มิเกโรดิโกกุญซือชาวสเปน
เลือกใช้ตั้งแต่เข้ามาคุมทีมชาติครั้งแรก
ในศึกสี่เศร้าไทยแลนด์ไฟท์ที่เขายิงประตูนี้นะครับ
ประตูแรกในนามทีมชาติเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว
ต่อเนื่องมาถึงฟุตซอลโลกที่โคลัมเบียในเดือนกันยายน
แต่ว่าไตโรงนั้นก็บาดเจ็บนะครับไม่ลงเล่นในเกมฟุตซอลโลก
แต่ว่าเจ้าตัวเป็นประสบการณ์ครั้งสำคัญในชีวิต
ซึ่งเขาก็เป็นหนึ่งในรุ่นพี่ทีมนี้นะครับที่เป็นสายเลือดใหม่
ก็บอกว่าจะพาน้องแล้วก็เพื่อนประสบความสำเร็จ
ในการคว้าแชมป์แรกของตัวเองในนามทีมชาติให้ได้ด้วย
แล้วก็เป็นการเปิดศักราชในการแข่งขันฟุตซอล
ให้ทีมชาติไทยนั้นคว้าแชมป์ก่อนครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติอินโดนีเซียครับอีกหนึ่งทีมในรายการนี้
ซึ่งคาดว่าจะเป็นทีมเต็งที่อาจจะชิงกับไทยในสายบีนะครับ
รวมกับมาเลเซียพม่าลาวก็มีโปรแกรมในการอุ่นเครื่อง
สโมสรในประเทศเพื่อเตรียมความพร้อมถึงห้านัดด้วยกัน
เริ่มจากวันพรุ่งนี้นะครับจะอุ่นกับทางอันตัมเอฟซี สิบสี่ มกราคม
เจอกับแบ็คสตีลมานอกวารี่และสิบเก้าพบกับเบงโบล่าคาวติม
ก่อนเดินทางมายังไทยโดยจะประเดิมเกมแรกของฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนในกลุ่ม บี
พบกับมาเลเซียวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้สัญญายังไม่รู้ล่วงนะครับ
สำหรับกุญสือคนใหม่ของเขาคือวิกเตอร์เคอร์แมนอดีตกุญสือ
ทีมชาติไทยก็ใช้คนในคุมไปก่อนแต่ก็คาดว่าถ้าไม่ผิดพลาด
ก็จะมีโอกาสเป็นคู่ชิงกับทีมไทยได้เหมือนกันครับ
ย้ำอีกครั้ง ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า มกราคมนี้ เจ็ด ชาติเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ
แล้วก็เจอกับบรูไนวันที่ ยี่สิบห้า ส่วนรอบรอง ยี่สิบเจ็ด รอบชิง ยี่สิบเก้า มกราคม
ไทยรัฐนั้นถ่ายทอดสดทุกนัดที่ทีมชาติไทยลงสนามครับ